ที่ทะเลที่ประจวบคิริขันนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่
อาทิตย์ที่ผ่านมาก็พยายามตามหากันทุกวันนะฮะ
สำหรับยี่สิบสามนายที่ยังศูนย์หายกันอยู่ ล่าสุดนะครับ
ทวิตเตอร์ของกองทัพเรือนะครับได้โพสต์ข้อความล่าสุดเอาไว้
บอกว่าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา มีรายงานว่าได้พบร่างผู้เสียชีวิต
ลอยขึ้นมาจากเรือหลวงสุโขทัย หนึ่งร่างนะครับโดยทวิตเตอร์ของกองทัพเรือระบุว่า
เรือหลวงบังรจันทร์พบร่างผู้สูญหายหนึ่งนายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
พบในจุดบริเวณที่เรืออับปางนะครับและได้ลำเลียงร่างมาถึงท่าเทียบเรือบางสะพาน
แล้วในขณะนี้นะฮะนี่คือภาพล่าสุดนะครับในพื้นที่นะฮะ
เท่ากับว่า ผู้ที่ศูนย์หายยี่สิบสามนายเนี่ย
ณขณะนี้จะเหลือยี่สิบสองนายแต่ว่ายังไม่ทราบว่า
เป็นกำลังพลท่านไหนนะครับ ต้องรอการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลต่อไป ค่ะ
คือเรือหลวงบังรจันทร์เนี่ยมีภารกิจในการที่จะไปตรวจสอบพื้นที่
จุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางแล้วก็จมลงไปใต้ทะเล

ค่ะ อย่างที่ Twitter ของกองทัพเรือโพสต์เอาไว้
ก็คือนำร่างมาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา
ซึ่งก็ตรงเวลาตามที่โพสต์เอาไว้นะคะ
เพราะนี่คือภาพบรรยากาศสดในพื้นที่เลยค่ะ
ยังคงต้องให้กำลังใจในการค้นหาผู้สูญหายอีก ยี่สิบสอง นายด้วยค่ะ